ไปดูที่สุราธานีกันหน่อยนะคะปรากฏว่ามีวัยรุ่นสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์ลักษณะค่อนข้างก่อกวนบริเวณแถวหน้าหอพัก
ทีนี้คนดูแลหอพักเขาก็เลยออกมาต่อว่าต่อว่าเสร็จวัยรุ่นสองคนนั้นก็กลับไปนะคะ
ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีคนร้ายสองคนลักษณะท่าทางคล้ายกันเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าของดูกล้องวงจรปิดแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นสองคนที่ถูกต่อว่าไปครั้งนั้นเนี่ยแหละค่ะ

กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนนะคะ
เป็นสองคนร้ายที่สวมหมวกนิรภัยปิดบังใบหน้า
แจ็คเก็ตดำอำพลังร่างกายมิดชิด
แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์สีขาว
ใช้ปืนสั้นเนี่ยบุกเข้าไปยิงในหอพักภูมิทวีในตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
หอพักอันนี้อยู่หลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราชธานีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
กระจกหน้าสำนักงานหอพักก็เสียหายเยอะค่ะ
ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งบานเลยแตกแบบนี้
นายนัชสิทธิภูมิทวีปัญญาเจ้าของหอพักเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ย
มีชายวัยรุ่นสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในบริเวณหอพัก
ขับวนเข้าวนออกหลายรอบเหมือนกันแล้วก็ขี่ยกล้อในลักษณะก่อกวน
ตัวเขาก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
ทีนี้วันถัดมามีเพื่อนของชายวัยรุ่นสองคนนี้แหละค่ะ
เข้ามาคุยกับนายนัชศิษย์บอกว่าเพื่อนฝากขอโทษนะ
นายทัชศิษย์ก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แต่หลังจากนั้นสิคะคืนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพกล้องวงจรปิด
คนร้ายสองคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็บุกยิงใส่ออฟฟิศหอพักค่ะ

นัชศิษย์บอกว่าน่าจะเป็นสองคนแรกที่เขาได้ตักเตือนไป
สองคนที่มาขี่ก่อกวนรอบแรกนั่นแหละลักษณะคล้ายกัน
เรื่องนี้ตำรวจสถานีตำรวจภูทรขุนทะเลก็ติดตามพฤติกรรม
แล้วก็เส้นทางการหลบหนีของคนร้ายจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะคะ
ตอนนี้พยายามเข้าตรวจค้นเป้าหมายแต่ก็ยังไม่เจอตัวค่ะ
เร่งกดดันแล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด